ตัวผมอาจจะแบบไม่ไม่ได้คลั่งขนาดนั้น
เป็นแบบผมเป็นคนที่แบบจริงจังนะครับผม
ในความรักแล้วก็แบบให้ให้ทุกวันเนี่ยมันสำคัญหมด
อาจจะไม่ได้เป็นแบบคนที่แบบหวือหวาหรือแบบดูแบบ คลั่งเกินนะ

ต้นจากตัวผมรู้สึกว่าแบบ เราก็แก่แล้วด้วยนะ
แล้วก็เรามีโอกาสได้ได้คุยได้เจอกันอีกอะไรเงี้ย
มันก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่ดีนะพี่
มันพอแต่ก่อนเนี่ยเราจะชอบติดว่าแบบชอบอยู่คนเดียวมาก

แต่ว่าพอเอาจริงมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลามันยังไงมี

รู้ใจตัวเอง บอกว่าแบบหาผู้หญิงที่เข้ากับสไตล์เรายากเขาเข้า

จริงเราสองคนไม่ได้ไม่ได้เข้ากันได้เลยนะ

เราผมจะบอกให้ว่าผมรู้สึกว่าแต่ก่อนทุกคนจะพูดว่า
คนสองคนอะมันต้องมีอะไรที่คล้ายกัน
มันจะจะอยู่ด้วยกันได้หรืออะไรเงี้ย
แต่ผมบอกให้ว่าพอมาเจอจังหวะชีวิตจริงมันไม่ใช่เลย
มันกลายเป็นสำหรับผมเนี่ย ไม่ได้มีอะไรถ้า
ถ้าตามที่แบบความรู้สึกที่แบบว่าเราได้คุยกันนะไม่ได้มีอะไรคล้ายกันเลยนะครับ

ก็คงเป็นคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆใช่
ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบตอนหลังเราทำงานใช่ไหม
แล้วก็มีทั้งแบบได้คุยแล้วก็ไม่ได้คุย
เหมือนที่วันนั้นผมไม่ได้เปิดตัวอะไรนะ
แต่คือเราก็ตอบตามจริงเพราะว่าเหมือนสถงสถานะอะไรเนี่ย

ตัวผมก็โตแล้วแล้วผมก็ไม่ใช่คนมุ้งมิ้งแล้วก็แบบรู้สึกเขินนะ
ถ้าต้องมานั่งแบบถามว่าแบบเป็นฟงเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย
แต่เรารู้สึกว่าแบบสำหรับผมมันคือเกินจุดนั้นแล้วด้วย
แล้วก็เราก็แบบไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ย
ก็คุยอยู่คนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ไม่
ถึงมันไม่เคยตกลงว่าเป็นคบกันหรือแฟนกันแต่สำหรับผมอะมันก็เหมือนแล้ว
ที่เลือกเลือกที่จะพูดเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรามีคนคุยแต่เราก็ไม่เปิดเผยว่าเราคุย กับใคร ทำไมคนนี้เราถึงแบบเปิดเผยคุย ครับอืม คือคือช่วงเนี้ยช่วงนี้ผมคุยคุยกันตัวผมก็คุยจริงๆอะนะผมก็คุยกันแบบจริงๆแล้วก็
คนถามเยอะอะไรเงี้ยคนถามเยอะมากแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วก็ตอบตามจริงอะคือผมอาจจะไม่ได้หวาน
เหมือนคู่อื่นที่แบบว่า หรือทำอะไรให้มันดูสวีทอะไรเงี้ยตัวผมอะนะ
ก็แบบอาจจะไม่ได้ค่อยลงอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็คือตอบแบบจริง ๆ ว่า ถ้าตอนนี้เราคุยแล้วคุยอยู่คนเดียว
แล้วเราก็แบบมีอยู่คนเดียวอะมันก็คือคนคุยกันอะ
มันก็เหมือนนะมันก็ไม่ต่างจากแฟนอะไรเงี้ยนะสำหรับผมอะนะ แต่แคปชั่นที่ลงแต่ละอย่างก็คือแบบว่าดูแบบหวานมากอย่างล่าสุดที่บอกแฟนฉันไม่ใช่แค่หนังแฟนฉันก็คือเธอคือแฟนฉัน อ่าอันนี้เป็นเป็น
ไตล์เขาใช่ไหม ที่เขาชอบลงน่ารักน่ารักคือเขาเขาเป็นคนที่ชอบเม้นอะไรที่แบบดูแบบน่ารักน่ารักเอ อ
อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้พิมพ์หรือเม้นอะไรแนวนั้นก็คือว่ามันก็
คงเป็นอะไรที่แบบทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึกแบบยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับผมใช่ แล้วเป็นแฟนเก๋ไก่แล้วต้องหล่อตลอด ไม่ไม่ไม่
ไม่ผมว่าตัวผมอาจจะแบบสภาพนี้ได้ไม่นานเลย
ก็ยังรู้สึกว่าแบบตัวเราอะยังต้องมีความตลกไปด้วย เพราะมันคือชีวิตประจำวันของเรานะที่แบบเรา

มีบ้างที่บอกว่าแบบพี่นิ่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาแบบตลกก็จะตลกเวลาเครียดก็อาจจะมีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับผม จริงจังจริงจังจริงจัง จริงจังอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้วโอ้โหรักรักรักรัก อ่าอ่า อะแล้วคนนี้จริงจังไหมแล้วคนนี้จริงจังไหม อ่าคนนี้จริงจังนะหัวเราะแล้วว่าอ่า ไม่งั้นพี่ถามหน่อยว่าด้วยความที่เราเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันน่ะ เราอยากจะพาเขามาอยู่ในโลกของเราไหมแล้วเราอยากไปอยู่ในโลกของเขาไหมอืม ผมผมว่า
สิ่งที่เมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบก็คือว่าประมาณว่ามันแปลกมาก
ตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาอยู่แบบโลกเดียวกันมาก
เพราะว่าเราเราความเห็นไม่ตรงกันหลายอย่าง
แต่ว่าไอ้ไอ้สิ่งเนี้ยมันแปลกดีที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เรายังคุยกันได้อยู่อะ
สำหรับผมก็คือว่าไอ้เรื่องนี้แหละที่แบบเราปรับความเข้าใจกันไม่ได้สักที
คุยกันไม่ได้เถียงกันตลอดมันเลยอยู่กันนานนะมันแปลกดี

แบบคือแบบอาจจะเถียงเรื่องงานเนี่ยผมจริงๆอะผมก็อยากทำงานหลายครั้งนะแต่ว่า

เราลงอะไรที่มันเป็นธรรมชาติน่ารัก
เรื่องเพลงที่เราชอบการร้องเพลงชอบดนตรีนะครับ
ผมว่าก็อาจจะให้คนได้เห็นมุมนี้มากหน่อย

เราคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะแบบ
ยอมที่จะแบบว่าคนละครึ่งอะไรอย่างนี้

หรือว่าตัวอะไรแปลกๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเลี้ยงของเราเองเหมือนเดิม
ครับผม แต่เราก็ส่งจิ้งจกส่ง อะไรให้เขา ดูไม่ใช่ หรอ เออถ้าเราถ้า เราพาเขามารู้จักน้องๆเรามะ ตัวเฮ่ นะ ไม่ไม่ ไม่ไม่ถ้า
ถ้าตัวแปลกมากจริงจะไม่ไม่ได้ค่อยแนะนำให้ใครรู้จักอยู่แล้ว
เธอตั้งแต่พี่ฟังมามุมโรแมนติกอยู่ตรงไหนกันอะ มุมโรแมนติกผมเหรอผมว่
สำหรับผมเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอก ไม่ค่อยมีไม่
ค่อยมีผมต้องพูดจริงๆว่าแบบว่าเราเราไม่ได้โกหกกันนะ
แต่ว่าเราเรามีความสุขตัวผมมันมีความสุขที่มันเป็นแบบนี้แหละ
ที่แบบเหมือนมันเรียนรู้ไปเรื่อยแล้วมันใช้เวลานาน
ถึงสถานะตัวผมจะไม่ไม่ขอกันไม่ให้กัน
มีช่วงเวลาที่แยกย้ายมีช่วงเวลาที่กลับมา
แต่คือตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเราคุยกันอะ
มันก็มีความสุขที่เราเป็นอย่างนี้กันนะครับผม
ผมจริงก็มีช่วงที่ผมไปจีบหลายรอบอยู่ครับผม
จนแบบว่าตอนหลังเรารู้สึกว่าแบบว่ามันต่างคนก็ต่างไม่ได้คุยกับใครอะนะ
แล้วเราก็ได้ได้มีโอกาสมาคุยกัน แล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ มันดีแบบไม่ได้คุยกันอะใช่ ไอ้อย่างตอนที่จีบหลายๆรอบมันเหนื่อยไหมอะ ไม่เหนื่อย
ตัวผมก็ไม่ไม่ได้ให้วันนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นเป็นวันที่ของครอบครัวอีกอย่างหนึ่งอะนะ
ตัวผมอยากมองว่าแบบว่าเออสิบสามก็ได้น่าจะครบหรือแบบว่า
ตัวเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องระบุวันอะไรกันขนาดนั้น
แค่ว่าคุยกันแล้วมีความสุขนะผมว่ามันก็โอเคแล้ว

ทำไมถึงต้องจีบคนนี้เพราะอะไรเขามีอะไรดึงดูดรู้สึกว่าน่าจะมาเป็นแฟนเรา ผมผมว่าน่ารักนั่นแหละน่ารักน่ารักแล้วก็แบบนิสัย
แบบชอบเวลาเขาร้องเพลงมากๆเพราะเขาร้องเพลงเพราะมาก
ก็อยากให้แบบหลายคนได้เห็นไอ้ด้านที่เขาแบบร้องเพลงมันมันน่ารักเก่งมาก
ว่าอะไรในตัวเราที่เขาเนี้ยเขายอม เขายอมเป็นแฟนยอม คิดกัน ไม่มี ไม่มีผมผม ผม

บอกจริงเรื่องหล่อผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม ไม่ไม่

ก็คือผมรู้สึกว่านั่นแหละมันมันแปลกตรงที่ว่าเราไม่ได้คลิกกันได้ทุกเรื่อง

แต่เราน่าจะเป็นแค่เรื่องคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่ามันอาจจะแค่มีความสุขในการคุยกันมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับผม
ก็มีมีบ้างนะการคุยไม่รู้เรื่องของเราอะ
แต่สำหรับผมมันว่ามันเป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าเราจริงๆผมเราก็ไม่ได้อายุน้อยกันแล้วนะทั้งคู่
แล้วก็แค่รู้สึกว่าแบบถ้างานไหนความคิดไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่ทำแค่นั้นเองใช่
ครับผม แล้วพอเปิดตัวเป็นไงคะคนแบบแซวเราเยอะไหมคะแบบว่า แซวแซว
จริงแซวตั้งนานแล้ว แซวตั้งแต่ทั้งตอนยังไม่ได้คุยทั้งตอนคุยนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารัก
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่อาจจะไม่ได้เห็นผมหวือหวามาก หรือผมที่แบบว่าต้องลงอะไรแบบเยอะอะ
ผมอะเพราะว่าผมผมรู้สึกห่วงความรู้สึกคนนะการที่ว่าแบบว่าผมถึงเราจะมั่นใจในในการคุยกันแค่ไหนมั่นใจในความมั่นคงแค่ไหน
แต่ผมยังรู้สึกว่าแบบมันมีตัวอย่างให้เห็นหลาย ๆ คู่นะว่าแบบอย่าไปตัวผมอาจจะไม่รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปหวือหวาอะไรเกิน
เพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งพอคนผิดหวังหรืออะไรเราเดาไม่ถูกหรอกว่าชีวิตสองคนมันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
มันกลัวทำให้คนอื่นผิดหวังอะไรเงี้ยก็รอให้เวลามันแบบเป็นตัวที่แบบค่อยๆทำให้เห็นอะไรมากขึ้นมากขึ้นดีกว่าครับผม
วันนี้ถือว่าเรียกแฟน เรียกแฟน โอ้
ผมไม่เคยเรียกกันอย่างนั้นเลย ตัวผมนะไม่เคยเรียกกันเลยจริงๆแต่ว่าสถานะมันเหมือนกัน สถานะน่ะมันไม่ต่าง
สถานะมันก็คือเหมือนแฟนเหมือนอะไรทุกอย่างอะแต่ว่าแบบตัวตัวผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบ แฟนจ๋าอะไรเนี้ย
แสดงแสดงแสดงว่าแสดงว่าทุกวันนี้ก็คือทำทุกอย่างก็คือเหมือนแฟนกัน เหมือน
สำหรับผมอะก็คือเหมือนเรากลับมาคุยกันครั้งนี้คือแบบมันก็คือเหมือนอะเราไม่ได้ไม่ได้ต่างคนไม่ได้มีใครนะเรามีกันแค่คุยกันสองคนอะมันก็คือมันไม่ต่างอะแล้วผมไม่รู้จะพูดยังไง
แล้วพี่แล้วพี่จะพาดหัวว่าได้ว่าอะไรบ้าง ไม่ก็เห็นโอ้เห็นเห็นจ
อย่างวันนั้นที่ว่าเห็นทุกคนพลาดว่าอะไรนะเปิดตัวอะไรเงี้ย
วันนั้นนะผมเหมือนน้องๆก็ถามในตอนผมไลฟ์แล้วเขาก็ถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบไงก็
ก็ตอบจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยคือสภาพผมสองคนอะ ผมต้องเรียกมันอย่างเงี้ยสภาพ
สภาพของเราสองคนอะมันไม่ใช่แบบเด็กที่มากุ๊กกิ๊กแล้วนะ
มันก็คือสำหรับผมมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากแฟนแล้ว
แค่ว่าทุกอย่างว่าแบบใครจะเรียกอะไรก็ได้เลยอะไรเงี้ยผมก็คือแบบเหมือนมีความสุขที่ได้ได้คุยได้เจอ

ก็น่าจะมีมีคำว่าว่า สุดท้ายก็เคยมีเรียกบ้างนะครับผม แล้วก็ผมกำลังนึกอยู่ ตัวนั้นน่ะ
เรียกตัวเหมือนกันเลยตัวใช่ใช่ใช่เขาก็เรียกผมเรียกผมพี่ ต้องเป็นแค่ตัวเองนะ ตัวเองอื่นไม่ได้ใช่

หรือว่าแบบส่งเสริมกันเราก็ต้องให้กำลังใจ
แล้วก็รู้สึกแบบต้องยินดีกับเขาอะไรเงี้ยครับผม

ผมอายุสามสิบแล้วผมแบบจริงไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลย

เหมือนผมบอกอะ เหมือนเหมือนความรู้สึกเราเป็นยังไงเราก็บอกอย่างนั้น
เราคุยกันยังไงเราไม่ได้ตกลงอะไรเราตกลงอะไรกัน
เราให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็เป็นแบบตามที่ผมบอก
ครับผมใช่ โอ้ยไม่อกหักหรอก อย่างนี้สาวๆอกหักทั้งประเทศนะคะ
ใช่สภาพผมมีคนอกหักด้วยใช่ไหม
ไม่หรอกก็คือผมรู้สึกว่าผมก็อายุเยอะแล้ว
แล้วก็ผมไม่ได้แบบมีแบบ ไม่ได้มีแบบเหมือนถ้าเรียกก็เหมือนถ้าคนเรียกแฟนใช่ไหม
ก็ไม่ได้มีคนคุยที่แบบอย่างนี้มานานมากแล้วด้วยนะ
ผมก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็ต้องแบบยินดีกับพวกเราด้วยนะอะไรเงี้ยใช่
เหมือนที่แบบเวลาผมเห็นคู่ใครแล้วก็ต้องยินดีดีใจกับ

โอ้ยเรื่องแต่งงานต้องดูให้ให้รอดก่อน

ก่อนนะครับผม ใช่ครับ มอง มองเห็นภาพเขาเป็นเจ้าสาวเราเลยไหม

ผมว่าต้องเห็นภาพที่ว่าทำงานคู่กันให้ได้ก่อน
แล้วก็ไม่เถียงกันแล้วก็แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเคลียร์ทุกอย่างก่อนเนี่ย
ผมว่ามันก็อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตใช่
ตัวผมอาจจะอายุเยอะแหละแต่เขายังอายุน้อยกว่า
ก็อาจต้องให้เวลาอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเนี่ยครับผม

ดีใจด้วยนะ อย่างเรื่อง สไปก็คือฝั่งนั้นน่ะเหมือนโดนโจมตีว่าแบบมา เปิดหลังเรา อืม อืม
ใช่ใช่ ไม่ก็คือ การที่จะแบบ อะไรอย่างนี้
คืออยากบอกทุกคนเลยนะว่าผมส่วนตัวเนี่ย

หลายคนที่ไปผมบอกว่าอยากให้แบบว่าผ่อนคลายนะ
อย่าไปเครียดอย่าอย่าไปแบบว่าอย่าไปอย่าไปเปรียบเทียบนะครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้เกียรติทุกคน
คือถ้าใครดูอะไรแล้วนี่ก็เราก็แค่แบบอยู่เฉยๆไปก็ได้อะไร
ผมรู้สึกว่าตัวผมก็ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว
แล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบมาโจมตีอะไรฝั่งผมเลยนะครับผม
ฝั่งเขาก็น่ารักในแบบของเขานะครับผม
ก็ต้องเปิดใจแล้วก็ให้เกียรติกันและกันทุกคนด้วยครับผม

มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว มีแฟนแล้ว แล้วเราอะแล้วเราอะ อืม ใช่ โอ้